งานนี้แปลกใจค่ะคือไปงานศพถูกไหมคุณยังไม่ทันจะเผาเลยแต่ทำไมโลงมันติดไฟเองได้อะคะ
เนี่ยค่ะไฟลุกพลึบขึ้นมาเลยอะ
แล้วคุณดูคนที่อยู่แถวนั้นก็ตกอกตกใจอะ
มันจุดขึ้นมาเองได้ยังไง
เอาดูอีกทีนะ มันเหมือนระเบิดมากกว่าคุณชิสา

วัดแห่งเนี้ยที่เขาทำพิธีชาปนกิจเนี่ยเขาไม่ได้เปิดเผยสถานที่ว่าที่ไหนเนี่ยนะคะ
เพราะว่าวัดแห่งนี้อาจจะมีคนตามไปเยอะ
ก็เลยทำให้เตาเผาหลักไม่สามารถใช้ได้ต่อเนื่อง
ที่เห็นเนี่ยก็เหมือนมาตั้งเชิงตะกอนถูกไหม
เอามาตั้งแบบเป็นชั่วคราวสำหรับการใช้เผาศพ

ซึ่งทางวัดเนี่ยนะคะเขาก็อยากจะให้สับปะเรอมาช่วยงาน
แต่สับปะเหลอก็ไม่พออีกเหมือนกัน
ทำยังไงอะก็เลยช่วยกันแล้วกัน
แต่จังหวะนั้นแหละค่ะมันติดไฟขึ้นมาเองพึบแบบเนี้ย
คนแถวนั้นตกอกตกใจไปหมด

บางคนก็บอกว่าเป็นเรื่องอุบัติเหตุหรือเปล่า
มีพวกเชื้อเพลิงเชื้อไฟอะไรไหม

ทำให้มันมีโอกาสติดไฟได้ง่าย
แต่เอามาให้ดูกันตอนนี้
ทางเจ้าของคลิปก็ยังไม่ได้มาเฉลยนะ

เออว่ามันแบบติดได้ยังไงอะ
แม่อยู่ในเตาเผาร้อนยังกับไฟเยอร์

ก็มันร้อนพอเราเราเคยไปเราเคย
ยังไงเดี๋ยวค่อยไปหาคำตอบกันนะคะ